อบ
ช่วงที่แล้วเนี่ยแจกแม่ค้าร้านขายอาหารแห้งคนสวยไปแล้วครับ หนึ่งพัน บาท
ช่วงนี้เนี่ยมาติดตามกันต่อว่าพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าลูกค้า
จะสามารถคว้าเงินรางวัลจากคำถามชวนคิดของเราไปได้
เขาขายตีนไก่ด้วยครับ ตีนครับอ๋อน้องน้องต้องเขี่ยเล็บออกให้เขาด้วยใช่ไหมลูก มีแผนกมีแผนก เล็บเล็บ Twenty Nail Studio แผนกตัดเล็บค่ะ Twenty Nail ตัดเล็บมาที่นี่นะทำเล็บไปร้าน
ที่ไหนก็ตามที่มีตลาดคึกคัก
แสดงว่าเศรษฐกิจที่นั่นเนี่ย รุ่งเรือง ดี นี่

เป็นหมูนะ นี่ สวัสดีครับ โอ้โห
สวัสดีจ้าพี่ขายอะไรพี่ ขายหมูอันนี้ก็ขายหมู นี่นี่คุยหน่อย
คุยหน่อย มามามามา คุยหน่อยของเราถ้าหมูต้องมานี่ สดสดสดใหม่ นี่
ทุกวันเลยนะ เห็นไหม เออแล้วถ้าไม่หมดเราทำไง แช่ แช่สารแช่สารใช่
ไม่มีค่ะ แช่ ไม่มี บ้าเหรอ เขาไม่แช่หรอกจ๋าพี่ชื่ออะไร
ชื่ออะไรดัง ยุ้ยอ๋อพี่ยุ้ยเดี๋ยวจะให้เล่นเกม พี่ยุ้ย พี่ยุ้ย
อะพี่ยุ้ยจ๋าพี่ยุ้ยเชิญเชิญเชิญ ตรงนี้เลยครับพี่ไปเลย พี่ยุ้ยอยู่นี่เลย
เรามีเงินรางวัลหนึ่งพันบาทให้พี่ยุ้ยแต่พี่ยุ้ยต้องตอบคำถามเราให้ได้
ถ้าได้นะรับไปเลย หนึ่งพัน บาท แต่ถ้าตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้พี่ต้องเซ้งร้านนี้ให้กับทางรายการ
เราขอยึดเขียงหมูของพี่เป็นเป็นของเรา
ของพี่นี่ง่ายมากครับผมพี่รู้จักควายไหม
ควายโอ้ ประเพณี
นี่ไงก็อยู่ตรงหน้านี่ไงเนี่ยตรงหน้าเนี่ย
เราจะถามว่าควายหนึ่งตัวมีขนกี่เส้น
ตอบครับภายในเวลา สามสิบ วิ

คำถามคือประเพณีวิ่งควายจัดขึ้นในเดือนใด

ของแต่ละปีถ้าวิ่งหมูน่าจะรู้

ออกพรรษาเดือนอะไรอะ ตุลา อะ ตุลาตุลา ตุลาอะ
นี่ไม่มั่นใจป้าเขียงอะไรนะเขียงไก่
ป้า ป้านี่โมโหมากบอกว่าออกพรรษา ตุลาไอ้ยุ้ยตุลา

ออกพรรษาจะมาเมษาอะไรเรา

ที่มีวันที่สะกดด้วย วันนี้มั่นใจ
เดือนตุลานะครับเอาแค่เดือนก็โอเคแล้ว

เพราะฉะนั้นรับไปเลย หนึ่งพัน บาทจากรายการอบ
มหาสนุกไทยรัฐทีวี เย้

จริงแล้วคือก่อนออกพรรษาหนึ่งวัน
ถ้าเป็นประเพณีที่วิ่งควายที่ชนบุรี
สมมุติว่าวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันออกพรรษา
เขาจะแข่งวิ่งควายก่อนอ่า วันนี้
เหมือนแบบจริงงานมันก็จัดหลายวัน
ก็แล้วแต่ว่าปีไหนจะออกพรรษาตรงกับวันอะไร
แหมพอมาตลาดสดนี่มันคึกคืนเนาะ
อันนี้อันนี้ปลาเต่าปลาจระเม็ดจระเม็ด

ไม่ทันแล้วแม่นะ โอ้ยน้ำปลาอะไรแม่ตัวเบลอเบล่า

ลักษณะไม่ค่อยเก๋าแล้วนอนนิ่งเชียว

ตัวนี้ถ้าคุณจะกิน สองพันสามร้อย บาท

กระดูกอะไรได้หมดพุงไส้อะ ในได้หมด โอ้โห เอาอย่างนี้ดีกว่าแม่
หยุดขอดเกตก่อน แม่เตรียมตัวรับเงิน เรามีเงิน หนึ่งพัน บาท
ถามเบาๆหน่อยแม่รู้เกี่ยวกับปลาอย่างเดียว แม่รู้เกี่ยวกับปลาอย่างเดียว
อย่างอื่นแม่ไม่ค่อย รู้ อ๋อ โอเค อ่าเอาเรื่องปลาอะ โอเค ครับ
เมนูพื้นถิ่นของชนบุรีปลาคกภาษา ตะเพียน
ปลาตะเพียน อะไร ปลาตะเพียน ปลา
ปลาคก คือปลา ปลาตะเพียน ต้มผักกาด
ยังถามไม่สุดเลยแต่รู้
สุดยอดไปเลยล่ะครับคุณแม่
เรื่องเกี่ยวกับปลาเนี่ยขอให้บอกตอบไวยังกับจรวดเชียวนะ
อย่างนี้เนี่ยแสดงว่ารู้ลึกรู้จริงก็รับไปเลยสิครับ หนึ่งพัน
บาท สวัสดีจ้า สวัสดีครับ อันนี้ขายไก่อันนี้ขายไก่
ในฐานะที่ขายไก่ ขายมานานยัง เป็นคนที่นี่ป่ะ เป็นคนชลบุรีนะ นี่เวลาพูดนะอย่าหันสิฉันเสียว ขายมานานแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ

ก่อน ง่ายง่ายง่าย อะ

อย่างง่ายสุดแล้วเหรอง่ายสุดแล้วเหรอ

ใครรู้ เท่าไหร่

ตกลงตอบ

อบว่า สิบเอ็ดอำเภอ

เย้
ขายอะไรจ๊ะขายอะไร ขายผักไป
เราผ่านเนื้อสัตว์มาเยอะแล้วเราผ่านไปเป็นผัก

เสียงจันมาแต่ไกลเลยล่ะครับ

ก็ต้องร้านเจ๊แก้วขายผักคนสวยคนนี้เลยครับ

อารมณ์ดี ดาราที่ก็อารมณ์ดี โอ้สวัสดีครับ จ้า

ผักชีฝรั่งคะน้าถั่วฝักยาว
ก็บอกแม่บวกเลขเก่งมากเวลาซื้อของ

บวกโชว์นะบวกโชว์บวกโชว์ หนึ่งกิโลยี่สิบบาท แครอท อ่าแตงกวา อ่าแครอท
โลสองขีดสี่สิบสองเป็นหกสิบสองบาท หกสิบสองก็หกสิบห้าร้อยยี่ อ่าเฮ็ด
สิบเจ็ดบาท ร้อยยี่สิบเจ็ดก็อีกเจ็ดสิบห้าสองร้อยก็สองบาท สองร้อยสองก็ห้าสี่สองร้อยห้าสิบหกบาท สองร้อยห้าสิบหกก็สามสิบ สองร้อย อ่า อ่าครับ อ่า อ่า
แปดสิบหกบาท สองร้อยแปดสิบหกกับสี่สิบสามร้อยยี่สิบหกบาท สามร้อยยี่สิบหกกับอีกแปดสิบ สี่ร้อยก็หกบาท มะนาว โอ้โห อ่า ต่อด้วยพริกอันสุดท้าย
บาทก็ร้อยสามสิบ สี่ร้อยหกบาทก็ร้อยสิบสามสิบห้าร้อยสามสิบหกบาท รวมแล้วทั้งหมด ห้า
สามสิบหกบาท บวกเลขเร็วขนาดนี้เนี่ยแนะนำเลยครับคุณลูกค้า
คราวหน้าเนี่ยถ้าจะมาซื้อผักที่ร้านเจ๊แก้วสงสัยคงต้องพก
รื่องคิดเลขส่วนตัวมาบวกเลขแข่งกับเจ๊แกแล้วล่ะครับ
คำถามวันนี้เป็นอะไร
เป็น เกี่ยวกับตัวเลข คำถาม ตัวเลข เกี่ยวกับตัวเลข เป็นเลขอ่าดีมากเลย อ่า
ง่ายๆ เลย ไม่ใช่ไหม คำถามถามว่า

คำขวัญจังหวัดชนบุรีคือ

อ
เลงามข้าวหลามอร่อย
หวาน จักสานดี อ่า

ควายไม่ใช่ควาย ชลบุรีวิ่งควาย
เป็นคนแบบว่าท้องถิ่นเลย
เรียกว่าวิ่งไฟ

บาทเงินรางวัลมอบในตลาดสดเรียบร้อย
ไม่น่าเชื่อว่าออกมาพร้อมกับ

งร้อนเนี่ยกำลังร้อนๆเลย

ลอนจับไม้ เหมือนเป็นอะไร เอาง่าย
ห่อหมกย่างลองชิมลองชิม อันนี้เหรอ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักชิมแจงลอนตรงนี้นิดนึง

ขอแรง
ภารกิจพิชิตฝันเพื่อชุมชนนะครับ
เดิมพันกันด้วยหยาดเหงื่อนะครับกับเงินรางวัล
ไป